เวทีสุพรรณหงษ์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
เป็นปีที่ต้องบอกว่าเวทีนี้ค่ะมอบให้กับ
ภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
เรื่องนี้เขากวาดไปถึงแปดรางวัลเลยทีเดียวค่ะ

จากงานประกาศผลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงษ์
ครั้งที่ ยี่สิบห้า เมื่อค่ำที่ผ่านมานะคะ
เข้าชิงไปทั้งหมดสิบสี่สาขา
คว้ารางวัลกลับบ้านได้ถึงแปดสาขาค่ะ

ดนตรีประกอบยอดเยี่ยมบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม

ซันนี่สุวรรณเมธานนท์และใหม่ดาวิกาค่ะ

มานี่ผมไม่ค่อยได้รางวัลเลยเลยนะครับ

จำได้ว่าตอนปหนึ่งนี่มันมีแข่ง
ม้วนหน้าชาย สี่ร้อย เมตรครับ ผมก็ได้ไปลงแข่ง
ไม่ไหวครับ แพ้ครับผม
ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณทางคณะกรรมการทุกคนนะครับผม
แล้วก็คนวงการภาพยนตร์หนังทุกคนนะครับ
ขอมอบรางวัลนี้นะครับให้ทีมงานทุกคนที่ทำงานหนักกว่าผมนะครับ

ขอบคุณมากๆนะคะ
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆกับรางวัลนี้ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ด้วยนะคะ
ที่ใหม่ได้รับบทเป็นหมออินนะคะ

ใหม่จะไม่ได้ แส

ทุกคนทีมงานที่เก่งแบบนี้ ขอบคุณมากค่ะ
คนอื่นเขาก็พูดดีจงดีใจกันไปตามธรรมเนียมนะ คุณซันนี่เนี่ยอะไรบอกว่าก่อนหน้า
ไม่เคยชนะอะไรเลยแข่งมาเพื่อนม้วนหน้าก็ชนะนะฮะ
อย่างเพื่อนกระโดดไกลตอนปห้ากระโดดจากหน้าเสาทงไปหน้าโรงเรียน
ครั้งนี้เขาได้รางวัลแล้วก็ดีใจกับเขาหน่อยแล้วกัน
คุณซันนี่ชอบพูดตลกตอนในรางวัลดาราเดลี่คุณซันนี่ขึ้นไปรับรางวัลเหมือนกัน
ก็พูดประมาณนี้แหละไม่เคยเข้าชิงอะไรกับเขาเลยไม่เคยคว้ารางวัล
แม้แต่ก็คว้าไปสองแล้วนะคะปีนี้นะคะ
ส่วนนุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
และรางวัลสูงสุดอย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปครองด้วยค่ะ

ที่ผู้กำกับเลือดใหม่คนนี้สามารถคว้ารางวัลสุพรรณหงษ์กลับบ้านได้
คว้ารางวัลสาขาภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมไปครองนั่นเองค่ะ

หนังแบบเรามันจะ work ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอได้รายได้กับรางวัลพร้อมกัน
เราก็รู้สึกว่าเออขอบคุณคนดูที่ต้อนรับหนังแบบที่เราทำครับ
ผมว่าหนังปีนี้จริงก็เท่ากัน
หมายถึงว่าในด้านคุณภาพอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคราวนี้อยู่ที่ว่ากรรมการชอบสไตล์แบบไหนอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ

ในหนังเขาเป็นหน้าเนี่ยเดทเฟสจะเป็นหน้านิ่ง

ขณะที่ภาพยนตร์เรื่อง สแนป นะคะแค่ได้คิดถึงก็คว้าไปสามรางวัลค่ะ
คือกำกับสินยอดเยี่ยมบันทึกเสียงแล้วก็ผสมเสียงยอดเยี่ยม
และบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะ
ซึ่งคงเดชจาตุรันรัศมีผู้กำกับขึ้นรับรางวัล
พร้อมกับเต๋อนวพลก็ได้รับรางวัลนี้คู่กันไปค่ะ
จากรางวัลบทภาพยนตร์ที่โดนใจคณะกรรมการ
คะแนนโหวตที่ได้ไปเท่ากันแล้วนะคุณผู้ชม

แก่รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่มอบให้กับ
เธอเดินเข้ามาจากภาพยนตร์เรื่องรุ่นพี่

ประธานสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติค่ะ

บอกว่าแม้ว่าจะเป็นไปได้ยากที่จะทำให้คะแนนออกมาเท่ากันทั้งสองเรื่อง

พร้อมกับย้ำด้วยนะคะว่านี่ไม่ใช่การเฉลี่ยรางวัล
ให้กับทั้งหนังเล็กแล้วก็จากหนังค่ายใหญ่
เพราะว่าผลคะแนนมันมาจากการโหวตของสมาชิก
สมาพันธ์แบบจริงนั่นเองค่ะ
คือเพลินเวทีนี้มันเป็นเกณฑ์ตัดสินแบบว่าใช้วิธีการโหวตจากกลุ่มคนที่อยู่ในอุตสาหกรรม
ฉะนั้นเมื่อคะแนนมันเท่ากันเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติทั้งคู่
ถ้าเท่ากันก็ต้องให้เหมือนกันเพราะว่ามันเราไม่รู้จะไปตัดใครออก
เพราะว่าจริงเราไม่ได้เป็นระบบกรรมการตัดสิน
ถ้าเป็นระบบกรรมการตัดสินเนี่ยเรายังสามารถที่จะมาดีเบตกันใหม่
ยังมาถกเถียงกันว่าเออต้องหาให้เหลือหนึ่งเท่านั้น
แต่พอมันเป็นระบบโหวตปุ๊บเนี่ยเราก็บอกถ้าในเมื่อมันเท่ากันสองเรื่อง
ต้องให้สองเรื่องคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมลงคะแนนให้เท่ากัน
ก็ต้องถือว่าศักดิ์ศรีเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นการเฉลี่ยรางวัลนะครับ
เพราะคนสงสัยว่าบางรางวัลทำไมได้สองคนในรางวัลเดียวกัน
เขาบอกได้คะแนนโหวตมาเท่ากันก็ต้องแบ่งรางวัลให้เท่ากัน
ไม่ใช่ว่าเออให้ค่ายเล็กด้วยให้ค่ายใหญ่ด้วยนะครับ
เขาก็ตัดสินกันแบบบริสุทธิ์ยุติธรรมนี่แหละคุณผู้ชม